แต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยเขาบอกว่าน่าจะเป็นเรื่องของโทรศัพท์มือถือของคนที่ไปใช้บริการแล้วก็ทำให้เป็นประกายไฟขึ้นมานะครับ
ก็เป็นเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้นในปั๊มนะห้างหุ้นส่วนจำกัดจามรีก๊าซริมถนนพิษณุโลกเด่นชัยนะฮะ
ต้องใช้เวลาสักครึ่งชั่วโมงจนสามารถดับเพลิงได้ครับนายธีรนัยเตียเอี่ยมดีนะฮะ
อายุสามสิบสามปีลูกชายเจ้าของปั๊มก็บอกว่าได้ยินเสียงคล้ายระเบิดดังขึ้นถึงสามครั้ง
แล้วก็มีควันค้าคลุ้งไปตัวเขากับพ่อนะฮะก็รีบนำถังดับเพลิง
เป็นถังเคมีแห้งหกถังไปช่วยกันฉีดสกัดเพลิงบริเวณหัวจ่ายทั้งสองหัว
ก่อนจะมีรถดับเพลิงมาช่วยฉีดน้ำอีกแรงจนเพลิงสงบ
เบื้องต้นเสียหายไม่ต่ำกว่าสองล้านบาททางด้านของนายบัญญัติเจ้าของปั๊มก็บอกว่า
เขากับลูกได้มีการสั่งลูกน้องให้ปิดบริการตั้งแต่ช่วงเที่ยงวัน
เพื่อให้ทุกคนนั้นไปเที่ยวสงกรานซึ่งลูกน้องก็ยืนยันว่าปิดวาวทั้งหมดแล้ว
แต่เบื้องต้นทราบว่าลูกน้องเนี่ยวางโทรศัพท์มือถือที่ปิดเครื่องแล้วนะครับ
ไว้บนโต๊ะทำงานซึ่งมันอยู่ข้างกับหัวจ่าย
ประกอบกับสภาพอากาศมันร้อนจัดเลยคาดว่าต้นเหตุอาจจะเกิดจากมือถือหรือเปล่า
มันร้อนมันระเบิดแล้วก็ไปติดกับหัวจ่ายนะฮะ
ขณะที่ตำรวจเองก็บอกว่าต้องรอให้เจ้าหน้าที่นั้นมาตรวจสอบอีกครั้งหนึ่ง
เพื่อหาสาเหตุกันต่อไปนะครับ